ไม่ใช่พื้นที่ในการหัดขับรถด้วยซ้ำ
แต่อยู่เอารถเก๋งมาหัดขับในสนามย่าของโรงเรียน
และครูผู้หญิงคนหนึ่งเรียกมาขับรถในนี้ได้ยังไง
แล้วเนี่ยทับลูกวอเล็กบอลของเด็กไปแล้วเนี่ยจนมันแตก

คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าผู้ชายที่เอารถมาหัดขับเนี่ยเดิน

เหตุการณ์กันก่อนนะครับ

มึงเป็นครูแท้นะอะ ทำไมเมื่อกี้ทุกคนเห็นหมด

แล้วถ้าแล้วถ้าครูไม่ร้องใส่คุณจะหยุดไหมเด็กอยู่ตรงนั้น
แล้วคุณกำลังขับขับรถคุณจะ
บรถไม่คล่องด้วยซ้ำคุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ขวาจะเด็กจะรู้ไหมเมื่อกี้ก็ วันแรกไปลูกหนึ่งแล้ว
อันนั้นพี่ผมขับแต่เนี้ยกูขับ

มันใช่ที่ไหมคุณที่จะมาหัดขับรถในโรงเรียนมันไม่ใช่สิคะแล้วก็ครูที่เขาเห็นว่าครูอาร
มณ์ขึ้นแบบนี้ครูโมโหห่วงเด็ก ห่วงเด็กสิครับเนี่ยฮะมีโพสต์เขาเอามาโพสต์ไว้นะฮะว่า คลิปนี้ถ่ายไว้โดยคุณครูโรงเรียนท่าด้วงอำเภอหนองไผ่

แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นวันที่สามกุมภาพันธ์หกสี่
เมื่อวานนี้เองประมาณสักห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะฮะ
ก็มีคนนำรถเก๋งมาหัดขับในโรงเรียน
เกือบเกิดอุบัติเหตุชนเด็กในโรงเรียน
พอครูผู้หญิงคนนี้ตักเตือนก็แสดงอาการไม่พอใจ

ทีนี้ได้แจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะฮะ
และนี่ฮะล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งนี้

พบกับคุณครูสมหญิง
คุณครูสมหญิงซึ่งเป็นคนถ่ายและเป็นคนที่ด่าพวกนี้

ครูก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
คือเธอได้ยินเสียงแบบโอ้โหเบิ้ลเครื่อง

ก็เลยออกมาดูและเห็นว่ารถคันนี้เนี่ย
แม่อยู่ก็มาฝึกหัดขับกันในสนามฟุตบอลของโรงเรียน
และอีกอย่างหนึ่งคือเหยียบลูกวอเล็กบอล
ของนักเรียนไปแล้วจนมันแตกเสียงดังเพราะเลยนะฮะ
และทีนี้ เมื่อรถหยุดลง
ครูก็เลยให้เด็กผู้ชายสี่คนวิ่งไปเก็บลูกฟุตบอล
จังหวะนั้นเองครับรถคันดังกล่าว
เหมือนตั้งใจจะเร่งคันเร่งแล้วก็ตรงเข้าไปหาเด็ก
ทีนี้ครูตกใจมากนะฮะตะโกนสุดเสียงบอกให้หยุด
หยุดรถเดี๋ยวนี้แต่ทีนี้ไอ้คนขับรถ
ที่ชื่อว่านายพิชิตชัยก็ยังเหยียบคันเร่งรถอยู่
คล้ายกับทั้งเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องดิฟต์รถ
เป็นรูปตัวแอลเลยครูบอกแบบนี้นะฮะ
ทั้งที่ตรงนั้นยังมีเด็กอยู่
แล้วไม่คิดเหรอว่าเด็กจะได้รับอันตรายนะครับ
ครูก็เลยด่าไปแบบนั้นแล้วคนขับรถก็ลงมา
ต่อว่าครูอย่างที่เห็นเข้ามาประชิดตัวครูอย่างที่เห็นแล้วครับ
ทั้งนี้หลังเกิดเหตุทางผอโรงเรียน
ได้แจ้งความกับตำรวจถึงสองกรณี
ถึงกรณีดังกล่าวนะฮะโดยตำรวจ
ได้เชิญตัวชายทั้งสองคนนี้มามาว่ากล่าวตักเตือน
พร้อมให้ทั้งสองคนขอโทษคุณครูสมหญิงแล้ว
โดยทางโรงเรียนจะไอ้นี่ไว้เลยคุณหมายหัวไว้เลย
ให้บุคคลทั้งสองเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียนอีก
ซึ่งทั้งสองคนเป็นคนนอกพื้นที่
เข้าทำงานรับจ้างในหมู่บ้าน
โอ้โหแต่มาฝึกขับรถกันในโรงเรียนมันไม่ใช่ที่นะฮะ

ด้านของนายพิชิตชัยชมเมฆอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคนที่มีปากเสียงกับคุณครูสมหญิง
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้เสียงอ่อนลงนะคุณนะ

บอกว่าระหว่างที่ผมกำลังสอนพี่ชายขับรถเนี่ยนะฮะ
ซึ่งขณะนั้นผมเป็นคนขับ
ผมก็ได้ยินเสียงครูตะโกนด่าใส่เสียงดัง
ก็เข้าใจว่าครูด่าพวกผม
ผมก็เกิดความโมโหและหยุดรถทันที
ผมก็เลยเข้าไปด่ากลับกับคุณครู

ผมสำนึกแล้วต่อการกระทำดังกล่าว

ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายครู
แล้วก็ไม่รู้ว่าทางโรงเรียนห้ามหัดขับรถในโรงเรียน
ต้องห้ามอยู่แล้วล่ะยิ่งมีเด็กอยู่ด้วยอันตราย

หัดขับรถในถนนชุมชนก็ไม่ได้อันตราย
จริงคือเขาจะมีสนามฝึกหัดขับรถของโรงเรียนสอนฝึกขับรถอยู่